เรื่องที่มิ้วจะเล่าก็เป็นเรื่องความรักเหมือนกันค่ะพี่อุ๋ย
เป็นรักแท้เป็นรักแท้ที่ไม่มีข้อโต้แย้งอะไรเลยจริง

คือคุณแม่เนี่ยป่วยเป็นเบาหวานนะคะ
จนทำให้ตาเนี่ยมองไม่เห็นเลยคุณแม่กลายเป็นคนตาบอด
ลูกชายกลับไปหาแม่อยากให้คุณแม่ภูมิใจ
ลูกชายใส่เครื่องแบบในสิบไปเต็มยศ
แต่ด้วยความที่คุณแม่ไม่สามารถมองเห็นได้
คุณแม่ก็ได้แต่กอดลูกสัมผัสชุดเครื่องแบบของลูก
จับไปที่หมวกจับไปที่ชุดเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ

กลับมาเยี่ยมบ้านกลับมาหาแม่
คุณแม่ดวงตามองไม่เห็นค่ะ

ของลูกชาย นี่นะคะ สัมผัส
ที่เสื้อที่แขนเสื้อที่

ที่หมวก แล้วสัมผัส
บนี้ ซ้ำๆเรื่อยๆ และ
สุดท้ายก็คือ

คภูมิใจแบบนี้

ได้ อยากไปตอนที่แม่

ตนาการแบบนี้ เจ้า
ของคลิปโพสต์ข้อความในติ๊กต๊อก

เห็นได้อีกครั้ง คนที่เห็นคลิป

มองไม่เห็น แต่ความรู้สึก

ความภาคภูมิใจ
นี้สวยงามมากนะคะ ขอให้

ค่ะ หลายคนเห็นคลิปนี้
น้ำตาไหล คุณผู้ชมอ้อม

ริง เมื่อวานนี้ลง

คะ เป็นคลิปที่ลูก ได้ก้มกราบ
บเท้าแม่ คลิปนี้ค่ะและ

ให้กับคุณแม่
หลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน
ชีวิตต้องผจญพายุฝนและภัยผ่าน
ใจบางมันต้านทานไม่ไหว
เธอนำพาฝ่าฟัน
ทางมืดมิด
นี่ค่ะเจ้าของคลิปก็มีการโพสต์ข้อความเอาไว้เพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าผมขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านมีให้ผมและแม่

ผมสัญญาว่าผมจะตั้งใจเรียนและเป็นคนดีของสังคม
คุณผู้ชมคะมีคลิปตอนที่ลูกชายใส่เครื่องแบบทหาร

นี่ค่ะ ก็ก้มกราบเท้าแม่แสดงความรักที่มีให้กับคุณแม่นะคะ ไปตามที่ใจฝัน
คือ นักเรียนในสิบธงชัยโตเอี่ยมค่ะ
อยู่โรงเรียนในสิบทหารบกนะคะ
นี่ค่ะ คือเป็นคลิปภาพที่ตื้นตันใจจริงอะค่ะ
ก็คุยเปิดใจกับทีมข่าวของเรานะ
คุณผู้ชมบอกว่าหลังจากที่เข้าเรียนที่โรงเรียนในสิบ
ได้กลับมาบ้านเนี่ยคือได้รู้ข่าวร้ายว่าคุณแม่ป่วยเบาหวานทำให้คุณแม่ตาบอด
แล้วก็วันนั้นใส่เครื่องแบบเป็นครั้งแรก
กลับมาถึงบ้านก็ทำความเคารพแม่
แต่แม่พูดขึ้นมาว่าถ้าลูกไม่พูดกับแม่นี่แม่ไม่รู้เลยนะว่าลูกยืนอยู่ตรงนี้
แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับคุณแม่นะคะ
แม่ก็เอามือขึ้นมาสัมผัส แล้วแม่ก็พูดว่าลูกใส่เครื่องแบบลูกต้องดูดีมากแน่เลย
เพราะว่า ถ้าเหมือนถ้าเหมือนเรามีเงินมากกว่านี้ครับเพราะก่อนหน้านี้ผมที่บ้านเราพ่อเป็นคนเดียวครับที่ ทำงานหาเงิน
ขอให้ทุกคนนะครับอย่ายอมแพ้กับความฝันที่กำลังพยายาม
เพราะว่าแม้ว่าโลกนะครับ มันจะโหดร้าย
หรือมันจะเข้ามาถาโถมเรามากแค่ไหนนะครับ
แต่ผมเชื่อนะครับว่าความพยายามจะไม่เคยทรยศคนที่ตั้งใจเสมอครับ
นักเรียนในสิบธงชัยบอกอีกนะคะว่า
ก่อนที่จะตัดสินใจสอบเรียนในสิบอะค่ะ
ก็คือก่อนหน้านี้ทางบ้านไม่ค่อยมีฐานะ
พี่สาวเรียนอยู่มหาวิทยาลัย
พ่อเป็นคนหาเงินเลี้ยงครอบครัวคนเดียว
เลยตัดสินใจสมัครเข้าทหารเกณฑ์ก่อนกำหนด
และสมัครสอบเข้าในสิบต่อเลย
ตอนนี้ทำตามความฝันสำเร็จแล้ว
หลังจากนี้ถ้าเรียนจบจะตั้งใจทำงานเก็บเงิน
เพื่อพาคุณแม่ไปรักษาดวงตา
หวังให้คุณแม่กลับมามองเห็นได้อีกครั้ง
ถ้านักเรียนในสิบธงชัยดูข่าวนี้อยู่
มิวก็ต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมส่งข้อความมาให้กำลังใจ
ส่งกำลังใจกันไปเยอะมากเลยค่ะ ครับ